ดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
มีนักการเมืองท่านหนึ่งนะคะเป็นโคศกภักดิ์เพื่อชาติ
ก็คือนางสาวเกรดปรียาแก้วแสนเมือง

เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
พูดถึงเรื่องของบอกว่ามติคอรมอลในวันนั้น
บอกว่าผ้าอนามัยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
และหลังจากนี้ไปจะมีการเก็บภาษีที่มันเพิ่มมากขึ้น
รวมถึงไม่มีการควบคุมราคาสินค้าด้วย
บอกว่าเรื่องนี้ทำได้ยังไง
อนามัยมันเป็นสินค้าจำเป็นนะ

เรื่องนี้ค่ะมีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
และคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นายกบอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมเป็นข่าวเฟค
เดี๋ยวจะเอาผิดกับผู้เผยแพร่ข่าวปลอมนี้อย่างแน่นอนนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ

บอกว่าตัวเองเสียใจว่าข่าวนี้ถูกปล่อยโดยฝ่ายการเมือง
ดังนั้นต้องไปดูว่ามันจะเป็นคดีได้หรือเปล่า
ดังนั้นซึ่งใครที่เสนอข่าวเฟคนิวส์แบบนี้
มีผลกระทบเกิดขึ้นในสังคมก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ฟังเสียงนายกค่ะ ตามกฎหมายเพราะกฎหมายก็มีอยู่ ถ้าไม่ทำมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ วันๆหนึ่งประมาณ ยี่สิบสามสิบ fake news ออกมาอย่างเงี้ยกระทรวงดิจิทัลเขาก็รายงาน
มาแล้วเขาก็ชี้แจงไปบางอันก็พลาดไปว่ามันข่าวปลอม

อยู่ดีอุปโลกขึ้นมาได้ไงข่าวแบบนี้นะ
ทีนี้พอข่าวนี้ออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรี
ถ้ามีช่องทางที่จะดำเนินคดีได้ดำเนินคดีแน่นอน
ก็ต้องย้อนกลับไปถามคนที่โพสต์นะคะ
นางสาวเกรดปรียาแก้วแสนเมืองโคศกพักเพื่อชาติค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของภาษีผ้าอนามัยเนี่ยนะคะ
ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
โดยคิดว่าผู้หญิงควรได้ราคาผ้าอนามัยที่ถูกกว่านี้
เพราะปัจจุบันหลายประเทศได้มีการผ่านกฎหมายภาษี

ยืนยันว่าผู้หญิงทุกคนไม่มีทางเลือกขออภัยนะคะ
พวกเรามีมดลูกเพราะฉะนั้น
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ใช้ผ้าอนามัยค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้จากเรื่องผ้านามัยผ่านไป

ใครที่มีมดลูกก็ได้ใช้กันทั่วแล้วค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของเด็กกันบ้าง
เสาร์ที่สองของเดือนมกราท่องตั้งแต่เป็นเอ็มบริโอ

ทีนี้วันเด็กแห่งชาติมันมีปัญหา

นายกออกมาว่าเด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย
อันนี้บอกมาแล้วนะคะเป็นคำขวัญวันเด็กปีหน้าปีหกสาม
เนี่ยเนี่ยแต่คุณช่อไปเติมว่าอะไรคะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นประเด็นเลย
ลักษณะการเติมของคุณช่อมันเป็นความผิดไหม
ความผิดที่มันเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์

การที่คุณช่อเอาความขวัญวันเด็กไปต่อเติม
แล้วไปโพสต์ในสื่อออนไลน์
คุณพุทธิพงศ์บอกว่าตอนนี้ให้นิติกรของสำนักนายกรัฐมนตรี
ไปแจ้งความต่อบกปทเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ
กรณีนี้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นทราบว่าคุณช่อเนี่ย คือนางสาวพันนิกาวานิชเนี่ย
เป็นคนแรกที่นำข้อความดังกล่าวเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ลักษณะการกระทำแบบนี้เข้าข่ายการกระทำผิด

ค่ะอ่าส่วนคุณช่อว่ายังไงเนี่ยนะคะ
คุณช่อบอกว่ารับทราบเรื่องนี้แล้ว
ระบุว่าทุกคนที่เห็นโพสต์เขาก็เข้าใจกันหมดนั่นแหละ
ว่าเรื่องนี้มันเป็นมุกตลกไงไม่ใช่เรื่องจริง
และภาพดังกล่าวก็ไม่ใช่ตัวเองที่เป็นคนตัดต่อ

คือนอกจากจะเขียนด้านล่างไว้ต่อเติมคำขวัญแล้ว
มีวงเล็บไว้ด้วยว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้กล่าวไว้

คือเอาจริงนะรัฐบาลมองข้ามไปบ้างเถอะ

เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้แก้อยู่นะท่านแก้เถอะ
คุณชอบบอกว่าเป็นมุกตลกไงต้องเป็นคนขำกันบ้างเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เห็นว่าศูนย์ต่อต้านเฟคนิวน่าจะมีอารมณ์ขันมากกว่านี้
นอกจากนี้เห็นว่าหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาก็คือหน่วยงานเฟคนิวเนี่ย
ถูกรัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อกำจัดฝ่ายตรงข้ามมากกว่าค่ะ